เอาพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่หนุ่มการไฟฟ้าคนหนึ่ง
เขาสอบถามมาในโลกออนไลน์หน่อยว่า

เขาไปจดมิเตอร์ไฟฟ้าแต่พอเปิดตู้มิเตอร์ไฟฟ้าออกมาค่ะ

มีคนจดจดจ้องเขาก่อนนะคะเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วตัวใหญ่ด้วยค่ะ
แผ่แม่แบ้มาเลย อะ แม่ เบี้ย

เขาบอกว่าที่เขาไม่ไปใกล้เขามีเหตุผล

ที่ไม่ได้เอามือตัวเองไปเปิดตู้นี้ออกมาเนี่ยนะคะ

และชูคอใส่แบบนี้วิ่งสิครับรออะไร
นี่คือคำพูดของเขานะคะที่เขาเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คไว้นั่นนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าคนนี้ที่โพสต์ข้อมูลเขาให้เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ออกไปจดมิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านหลังหนึ่งในชะอำเพชรชบุรีค่ะ
ปกติเวลาที่ไปจดมิเตอร์ตามตู้เขาจะใช้ไม้ยาวเปิดตู้อยู่แล้วเพื่อป้องกันถ้าเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วที่ตู้
เพราะว่าตู้มันจะอยู่ที่เสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะถ้าไฟรั่วมาเอามือไปจับปุ๊บ ตายค่ะ
พอไปถึงตู้เนี่ยนะคะเขาก็เอาไม้เขียเปิดตู้ตามปกติแต่พอเปิดประตูตู้ออกมาเท่านั้นแหละ
ตกใจเลยค่ะแทบหงายหลังเลยเจองูจงอางตัวใหญ่มากและแผ่แม่เบี้ยพร้อมฉกอยู่แบบนี้นะคะ
จากนั้นค่ะเขาอึ้งอยู่แป๊บนึงดึงสติกลับมาภายในห้าวินาที วิ่งหนีค่ะ เป็นอาการตามปกติของคนเลยนะคะ
วิ่งหนีตั้งหลัก กลับมาตั้งหลักอีกครั้งแล้วก็เดินกลับไปดูซิอ้าวไม่อยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่อย่างใดน่าจะเลื้อยเข้าป่าข้างๆนั่นแหละค่ะ
ข่าวนี้สิ่งที่ชาวเน็ตตั้งคำถามมากที่สุดไม่ใช่งูมาจากไหนหรือเข้าไปได้อย่างไรแต่เราก็สงสัยนะมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ยในตู้เนี่ย
แต่เป็นเลขมิเตอร์ในภาพที่อยู่ที่เท่าไหร่หยุดที่เท่าไหร่ซึ่งในเวลาต่อมานะคะมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าออกมาเฉลยว่าเลขมิเตอร์ขณะที่เจองูมันหยุดอยู่ที่ห้าศูนย์สอง แปดสี่ค่ะ